ชายฝั่งทะเลอันดามันอย่างกระบี่
ก็เป็นอีกพื้นที่หนึ่งนะครับที่มีการอพยพนักท่องเที่ยว
ส่วนที่ปัตตานีก่อนหน้านี้เจออิทธิพลของพายุปลาบึก
ที่มันพัดอยู่ในทะเลส่งผลให้ในพื้นที่
ก็มีฝนตกหนักรวมถึงท้องทะเลมีคลื่นลมแรง
แล้วก็มีเรือประมงที่ถูกคลื่นซัดอับปางด้วยนะครับ
เจ้าหน้าที่นำเรือออกค้นหาลูกเรือประมงหกคน
หลังจากเกิดเหตุเรือประมง
ชื่อว่าเรือโชคมลินีขนาด สี่สิบ ตันครอส
อับปลางกลางทะเลบริเวณอ่าวปัตตานี

ล่าสุดสามารถช่วยเหลือได้แล้ว สี่ คน

จากการสอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุเรือลำดังกล่าวกำลังเดินทางกลับจังหวัดสงขลาแต่ปรากฏว่าได้รับแจ้งจากศูนย์วิทยุว่าให้เรือประมงที่อยู่กลางทะเลรีบกลับเข้าฝั่งหรือ
หาพื้นที่หลบภัยพายุโซนร้อนปลาบึกที่กำลังเคลื่อนตัว มาถึงจังหวัดปัตตานีนะครับ
ทำให้เรือดังกล่าวต้องเลี้ยวกลับมาจอด
บอยู่บริเวณอ่าวไทยที่อำเภอยะบริง
ร่วมกับเรือประมงลำอื่นอีกสามสิบลำ

ลมพายุปลาบึกเคลื่อนเข้ามาบริเวณอ่าวไทยอย่างรุนแรง
ทำให้เกิดคลื่นสูงซัดเรือประมงลำดังกล่าวอับปางจมทะเล

วิทยุขอความช่วยเหลือให้เจ้าหน้าที่รีบมาช่วยเหลือ
ซึ่งเจ้าหน้าที่กรมเจ้าท่าและตำรวจน้ำปัตตานี

กำลังลอยคออยู่กลางทะเลไว้ได้จำนวนสี่คน
ส่วนอีกสองคนยังศูนย์หายอยู่นะครับ

พบลูกเรือที่ศูนย์หายแล้วหนึ่งราย
ลอยขึ้นฝั่งบริเวณตำบลแหลมโพอำเภอยะริงจังหวัดปัตตานี
ก็ยังเหลืออีกหนึ่งรายยังไม่พบตัวนะครับ
จากปัตตานีนะคะคุณผู้ชมมาดูกันที่สุราธานีค่ะ

ก็ส่งผลให้ฝนตกหนักคลื่นลมแรงอย่างต่อเนื่อง
แล้วก็หลายหน่วยงานก็ต้องเร่งอพยพชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยง
ให้มาอยู่ในพื้นที่ที่ปลอดภัยนะคะ
โดยนายวิชวุฒิจินโตผู้ว่าราชการจังหวัดสุราธานี
ก็ได้มีการลงพื้นที่ไปตรวจเยี่ยมชาวบ้านในพื้นที่เสี่ยง
ที่อำเภอดอนศักดิ์มีการจัดตั้งศูนย์อพยพ
จำนวนสามแห่งพร้อมเป็นจุดอพยพสำรอง

ส่วนสถานการณ์ที่อำเภอดอนศักดิ์
ตอนนี้สภาพอากาศยังน่าเป็นห่วงอยู่นะคะ

ที่ดอนศักดิ์ฝนตกต่อเนื่องตั้งแต่หกโมงเช้า
แล้วก็คาดว่ายังมีชาวบ้านที่ต้องทยอยอบพยพกันมากขึ้น
เพราะว่ายังมีชาวบ้านอีกส่วนหนึ่งที่เตรียมตัว
แล้วก็ขอดูสถานการณ์ก่อนที่จะอบพยพ
เดี๋ยวอีกสักครู่นึงเนี่ยถ้าเกิดว่าสัญญาณได้เรียบร้อยแล้ว
เราจะพาคุณผู้ชมไปดูสองจุดที่สุราธานี
คือฝั่งอำเภอดอนศักดิ์กับฝั่งเกาะสมุยนะคะ
ใช่ครับคุณผู้ชมครับไปดูฝั่งทะเลอันดามันกันบ้างนะครับ
ก็มีการเตรียมความพร้อมเหมือนกันที่จังหวัดกระบี่
ตำรวจน้ำตำรวจท่องเที่ยวตำรวจตรวจคนเข้าเมือง

รับนักท่องเที่ยวกว่า หนึ่งพันห้าร้อย คน
หลังจากนักท่องเที่ยวหวั่นวิตกต่อความปลอดภัย

โดยทางเจ้าหน้าที่ประสานให้บริษัทเรือเฟอรี่ของเอกชน
นำเรือออกไปรับนักท่องเที่ยวเพื่อระบายออกจากเกาะพีพี
เพราะยังมีนักท่องเที่ยวบางส่วนยังคงปักหลักอยู่นะครับ
โดยประสานเรือเฟอรี่วิ่งรับส่งในช่วงเช้าของวันนี้แล้ว สาม เที่ยว
เป็นกลุ่มนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาจากจังหวัดภูเก็ต
ก็ต้องมาขึ้นฝั่งที่ท่าเรืออบจกระบี่
เนื่องจากเส้นทางเดินเรือจากเกาะพีพีไปยังจังหวัดภูเก็ต
ถูกสั่งปิดจากผลพวงของพายุ
ที่ทำให้เกิดคลื่นลมในทะเลอันดามันเริ่มมีกำลังแรงเช่นเดียวกันครับ
ด้านของตำรวจน้ำกระบี่สั่งการให้เรือลาดตระเวน
ประจำจังหวัดกระบี่สามลำพร้อมสแตนบายตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
หากมีการร้องขอความช่วยเหลือเร่งด่วนด้วยนะครับ
คุณผู้ชมก็สามารถติดตามรายการพิเศษของเราได้
จนถึงหกโมงเย็นกับการจับตาพายุป่าบึกถล่มใต้

ฝากคุณผู้ชมเข้าไปชมแล้วก็กดแชร์ด้วย
เพื่อที่จะเป็นการส่งต่อข่าวสารให้กับพี่น้อง
ที่ตอนนี้คืออาจจะดูโทรทัศน์ไม่ได้
แต่ว่าดูได้ติดตามรายงานได้ผ่านทางโทรศัพท์มือถือนะคะ
แล้วก็สามารถส่งข้อความมาร่วมให้กำลังใจกันได้
นี่คุณผู้ชมสอบถามมาเหมือนกันนะบอกว่า
พรุ่งนี้จะไปที่ชะอำจะเจอไหม
คือช่วงนี้ไปจนถึงศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ย
ยังเจออิทธิพลของฝนตกหนักอยู่
รวมถึงภาคกลางตอนล่างกรุงเทพมหานครแล้วก็ปริมณฑล
ช่วงเสาร์อาทิตย์นี้คือจะมีฝนตกลงมา
แล้วก็ฟ้าจะครึ้มตลอดทั้งวันด้วยนะคะ